สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
เช็คดวงการเงินกันเถอะค่ะในช่วงเดือนสิบเอ็ดของปีนะคะ
จะมีอยู่ด้วยกันถึงสี่ราศีค่ะที่ดวงการเงินโดดเด่นอย่างมากเลยนะคะ
ราศีผู้โชคดีนั้นจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปเช็คดวงพร้อมกันเลยนะคะ
ราศีแรกค่ะที่ดวงชะตาดีมากนั่นก็คือชาวราศีพฤษภค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าการเงินของชาวราศีพฤกษกจะราบรื่นกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภนะคะ
หากคุณค่ะกำลังหวังในเรื่องของโชคลาภการลงทุนการเสี่ยงดวงนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าโดดเด่นมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบ
ส่วนชาวราศีพฤกษกคนไหนนะคะที่ไม่ได้เน้นไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการลงทุน
แล้วก็การเสี่ยงดวงค่ะบอกได้เลยนะคะว่า
รายได้จากงานประจำรายได้จากธุรกิจการค้าการขายของคุณเนี่ย
ก็ถือว่าดีงามอย่างมากเลยนะคะ
ต่อมาก็คือชาวราศีกรกฎค่ะชาวราศีกรกฎนะคะ
มีโอกาสที่จะได้ลาบจากความอุตสาหะหมั่นเพียนค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าถ้าคุณยิ่งขยันมาก
ก็ยิ่งมีโอกาสรวยได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะ
ในตอนนี้นะคะจะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเงินก้อนเล็กนะคะ
แต่เงินก้อนใหญ่มีลุ้นในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งค่ะที่ดวงมีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์นะคะ
นั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะก็ถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งค่ะ
ดวงการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นอย่างมากเลยนะคะ
ชาวราศีสิงค่ะไม่ใช่ว่าจะได้แค่เงินจากการทำงานปกติเท่านั้นนะคะ
แต่ชาวราศีสิงค่ะจะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบอีกด้วยนะคะ
ในช่วงเดือนสิบเอ็ดของปีเนี่ยชาวราศีสิงศ์นะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้กำลีกำไรนะคะ
จากการทำธุรกิจจากการทำการค้าการขายอย่างมากเลยค่ะ
และอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงดีน่าจับตามองอย่างมากๆเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ
สำหรับชาวราศีกันนะคะเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับคุณในเดือนนี้
นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
สำหรับชาวราศีกันนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี
ฐานะทางการเงินของคุณค่ะจะขยับก้าวหน้าไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ถือว่าดีอย่างมากในช่วงปลายปีนี้นะคะ
จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าเข้ามาใช้บริการคุณอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่นั้นก็เตรียมตัวรับข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะ
มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนหรือมีโอกาสที่จะได้โบนัสก้อนใหญ่อยู่นะคะ
เคล็ดลับการเสริมดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นสี่ราศีที่หมอไก่เพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้
หรือว่าเป็นราศีอื่นอื่นค่ะก็สามารถนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ
ลับแรกเลยค่ะก็คือในเรื่องของการทำบุญค่ะ
ในเรื่องของการทำบุญนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ
หากคุณนะคะจะเน้นในเรื่องของการเงินหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำค่ะ
ส่วนอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะก็คือการเสริมห่วงจุ้ยในเรื่องของการเงินค่ะ
ในช่วงเดือนสิบเอ็ดของปีนี้นะคะจะมีสองทิศที่โดดเด่นเป็นทิศแห่งโชคลาภค่ะ
นั่นก็คือทิศตะวันตกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ
หากบ้านของใครค่ะหันหน้าไปทางสองทิศนี้โอ้โหเรียกว่าดวงดีอย่างมากมากเลยนะคะ
แต่หากบ้านของใครนะคะไม่ได้หันหน้าไปทางสองทิศนี้ค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำนะคะให้คุณค่ะหมั่นทำความสะอาดบ้าน
โดยเฉพาะสองทิศนะคะได้แก่ทิศตะวันตกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ซึ่งเป็นทิศแห่งโชคลาภในช่วงเดือนสิบเอ็ดของปีค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง